มีเหตุอุอาจเกิดขึ้นกลางเมืองรัชบุรีนะครับ
เมื่อยายเจ้าของร้านขายของชำถูกคนร้ายบุกเข้ามา ทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนสามีที่ป่วยติดเตียงก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านในระแวกบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนพี่สาวของผู้ตายก็เคยถูกฆาตกรรมมาก่อนแล้วนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนขยายผลเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

เหตุสลดเกิดขึ้นบ่ายวานนี้ ภายในร้านขายของชำริมถนนสายเขางูเบิกไพร
ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรี
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบศพนางลำยองพานสร้อยอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
เจ้าของร้านเสียชีวิตในสภาพนอนจมกองเลือดที่ศีรษะและลำตัวถูกตีด้วยของแข็งหลายแห่ง
ส่วนในล้วนพานสร้อยอายุ แปดสิบสี่ ปีสามี ผู้ป่วยติดเตียง ก็ถูกตีด้วยของแข็งที่บริเวณเหนือกกหูขวาหนึ่งแห่ง อาการสาหัส
จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายน่าจะปีนรั้วกำแพงข้างบ้าน
จากนั้นก็หยิบไม้หน้าสามเดินเลาะไปหลังบ้านงัดประตูเข้าไป เจอในล้วนสามีของผู้ตาย ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่
คนร้ายจึงใช้ไม้ที่ถือมาตีที่ศีรษะหนึ่งครั้งแต่ในล้วนใช้มือขวารับไม้ไปโดนที่เหนือกกหูขวาจนอาการสาหัสนอนแน่นิ่งไป
จากนั้นคนร้ายเดินเข้าไปในบ้านไปบริเวณร้านขายของชำซึ่งอยู่ห่างหน้าบ้านซึ่งตรงนั้นเป็นที่ประจำของผู้ตายที่นั่งขายของอยู่ทุกวัน
เมื่อผู้ตายเห็นคนร้ายก็มีปากเสียงทะเลาะกัน คนร้ายใช้ไม้ฟาดไปที่ผู้ตายจนไม้หักสองท่อน จากนั้นคนร้ายก็ได้ลากร่างไร้วิญญาณไปซ่อนในบ้าน

แล้วพ่อเขาก็เป็นเหมือนผู้ป่วยแหละ
เดินไม่ได้นะยังไปทำร้ายเขาอีก
คือถ้าเกิดจับจับผู้ร้ายได้มันก็ดี
จะได้ไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมกับคนอื่นใช่ไหม
ขณะที่เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกว่า

เก้าขวบก็ไปพบคุณยายลำยองนอนเสียชีวิตจมกองเลือด
จึงรีบวิ่งไปดูพบว่าทั่วบ้านมีรอยเลือด
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ

ก็จะมีแต่ลูกค้าขาจรที่แวะซื้อของที่ร้าน
แล้วมักจะไปนั่งอยู่บริเวณสาราพักคอย
ส่วนบรรยากาศที่วัดราชสิงหอนอำเภอเมืองราชบุรี

ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะนางอังคณาพานสร้อยซึ่งเป็นลูกสาว
เธอได้เปิดใจกับไทยรัฐทีวีว่า

ปีนเข้าไปขโมยของที่บ้านมาแล้วเมื่อสามปีก่อน

ครั้งนั้นเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตถูกฆาตกรรม
จนถึงขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้
ส่วนผู้เป็นพ่อตอนนี้อาการยังสาหัส
นอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
เบื้องต้นจะจัดพิธีชาปนกิจศพ
ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
ด้านพลตำรวจตรีอนุภาคศรีนวล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี
เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุ
แบ่งชุดสืบสวนทำงานเป็นสามชุด

แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง
เพราะทั้งหมดอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

ไม่มีพยานบุคคลที่พบเห็นเหตุการณ์

น้องสาวของผู้เสียชีวิตถูกฆาตกรรม

แต่ก็จะขอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานอีก สองถึงสาม วัน
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้าย